คุณผู้ชมคะข่าวนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะพอเห็นกันบ้างแล้ว
เพราะวันนี้พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากเลย
แล้วก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลตำรวจสภ.ขุขันธ์ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ไปจับวัยรุ่นคนหนึ่งอายุสิบแปดเพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

พอจับไปพอควบคุมตัวไปโอ้โหผู้ชายวัยรุ่นคนนี้
ไม่รู้ไปนึกสัญหาคำด่ามาจากไหน
ด่าแบบด่าควรจะควรจะเอาความเก่งเนี้ยไปคิดคำอะไรดีๆอะ

เยอะมากคุณผู้ชมเอาฟังดูเอาฟังเท่าที่ฟังได้นะคะ
ที่พูดดีแล้วนะนี่น้อง ถอดเสื้อมาต่อยกูตบดาว โอเคได้ได้ได้ ได้

เนาะเดี๋ยว จับให้ มึงจับกูก็จับเลยมึงไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวแจ้งข้อกล่าวหาเลยว่า มีอะไรบ้าง จับก็จับใครจะมีอะไร นะ เดี๋ยวแจ้งข้อ

ว่าดูหมิ่นเจ้า นี่กูถามแถมเลยพ่อ ทำการตามหน้าที่นะ แม่พ่อมึงโดนกูกระทืบตายเมื่อวานได้ยินนะ จับก็จับเลย โอเค
ฟังไม่ได้ เจอแล้ว

ฉันไม่เคยคิดนะว่าผู้ต้องหาจะกล้าพูดอะไรแบบนี้กับตำรวจ
แล้วอายุเพิ่งสิบแปด

ตำรวจนิ่งมากคือไปสัญหาคำด่าแบบ

ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะครับ
ไม่ให้ความร่วมมือใด ก้าวร้าวด่าตำรวจ ด่าไป
ถึงพ่อถึงแม่ตำรวจเลยอะคุณผู้ชม หนักอะหนักมากอะ
หนักจริงตำรวจก็บอกว่างั้นเอาอย่างนี้

สงบสติอารมณ์ในห้องขังก่อนก็แล้วกัน
อยู่ในห้องขังยังไม่หยุดด่าไม่หยุด

ไม่เลยคว่างปลาสิ่งของใส่ด้วย
มึงมีค่าขนาดนั้นเลยต้องให้ปากเป็นน้ำมันด้วย มึงมีค่าให้มึงพูดด้วยเหรอ ฮะ มึงมีค่าขนาดนั้นเลยต้องให้ปากเป็นน้ำมันด้วยพ่นใส่หน้ามึง ทำไมต้องให้พูดอะ ก็มาถามเป็นอะไร มึงอะถ่ายคลิปแบบมึงจะเอากูว่า ถอดเสื้อเลย

สุดยอด
นั่งหมาหมู่กันเมื่อกี้เดี๋ยวกูสอยเรียงตัวเลยมึงเข้ามาเด็กทีละตัวน่ะแล้วว่า เก็บแต่แต่มึงจะไปทำ
ได้วะนะ นั่งอัดคลิปอยู่ครับตะวันหน้าเลย จบแสบไหมแสบแสบ
แสบแน่ แค่ เก็บแล้วเจียวข้าวให้ แสบมากเลย
ไอ้หน้าหนัง
คุณผู้ชมถามว่าทำไมเสียงตื๊ดมันเยอะจังเลย
ก็คำหยาบมันเยอะฮะก็ต้องดูดเยอะนะ

แต่เชื่อว่าท่านก็เห็นในโลกออนไลน์กันอยู่พอสมควรแล้วล่ะ
จริงวันนี้คนพูดถึงข่าวนี้กันทั้งวันเลยนะคะ
ตำรวจอีกนายเขา ก็เลยเอ๊ะเอา ยังไงดีเอายัง ไงดี ได้หมดอะพี่ นี่

ครูนะ คุณครูของผู้ชายวัยรุ่นคนนี้มาโรงพัก
ครูมาช่วยอบรมหน่อยมาช่วยไกล่เกลี่ยหน่อย
ให้สงบปากสงบคำหน่อย

แล้วตำรวจก็ส่งฟ้องนะคะ

หมินเจ้าพนักงานด้วยค่ะ
ไม่ยอมเปิดเผยชื่อที่อยู่เพื่อปฏิบัติตามกฎหมายด้วยนะคะ
ไม่แสดงบัตรประชาชนด้วยนะคะ
สารสั่งลงโทษจำคุกสองปี
ปรับ สองพันห้าร้อย บาท
แต่โทษจำคุกรอลงอาญาเอาไว้

แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ในแปลกพีรคำผู้มนุยการวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอขุขัน
พาแม่ ของผู้ชายคนนี้

คนที่คุกเข่าแล้วก็มีพานมีพวงมาลัยให้ตำรวจนะคะ
คนเดียวกันกับที่ด่าตำรวจเมื่อกี้แหละค่ะ

แม่ก็มาผู้มนุยการของวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็มา
พามาก็บอกว่าขอโทษที่แบบใช้คำไม่สุภาพ
โตเถียงก้าวร้าวกับตำรวจ
ก็ให้อภัยไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไร

อย่างน้อยน้องเขายังเขายังสำนึก
นะใช่ไหมมาขอขมามาขอโทษ

นานเท่านานอยู่ในโลกออนไลน์นะลูก
ร้อยตำรวจเอกอาภากรโสภารองสารวัตรปราบปรามสภ.ขุขันธ์บอกว่า เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาจับวัยรุ่นคนนี้ได้
เพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนดัดแปลงสภาพรถอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบ
ขี่รถเสียงดังสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชน
ก็เข้าจับกลุ่มดำเนินคดีนะคะแต่ระหว่างนำตัวมาสอบสวน
ผู้ต้องหาไม่ให้ความร่วมมือใดเลยก็เป็นไปตามในคลิปนี่แหละค่ะ
ทีนี้ตำรวจเองเขาก็พยายามใช้ความอดทนขั้นสุดนะคะคือตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
คือมีอุดมคติของตำรวจข้อสาม ที่บอกว่า อดทนต่อความเจ็บใจ
อันนี้เป็นสิ่งที่ตำรวจเขาท่องกันนะคุณผู้ชมต้องอดทนต่อความเจ็บใจ
ครับแล้วตำรวจเขาก็ทนจริงจริงพยายามจะชี้แจงพยายามจะอธิบาย
แต่ผู้ชายคนนี้ก็โวยวายตามคลิปแต่สุดท้ายตำรวจเขาก็อดทนอดกลั้นได้ดี
แล้วก็พอเขามาขอขมาเนี่ยตำรวจก็ให้อภัยแหละ

น้องเขามาขอโทษเพราะว่าเขา ได้กระทำผิดไปแล้ว
เขารู้สำนึกแล้วต่อไปเขาจะไม่ไม่กระทำอย่างนี้อีกนะครับ
เขาบอกเขาจะตั้งใจเรียนแล้วต่อไปนี้นะครับตั้งใจ
ซึ่งผมก็มามาผมก็พูดกับน้อง ทำไมไม่ให้ความร่วมมือ
เจ้าหน้าที่เขาจะได้จบกันไปน้องจะได้กลับบ้าน
แล้ว อ่าวันต่อมา น้องก็เอา อ่าคู่มือรถมาแสดงอ่า
คนเป็นเจ้าของก็มาเปรียบเทียบปรับไปก็จบไปนะครับ
แต่สิ่งที่ผมได้รับมาก็คือการด่าทอการดูถูกเหยียดหยาม

ส่วนคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยสารท่านก็ ลงโทษทั้งปรับแล้วก็จำคุกนะฮะ
ใช่แต่รอลงอายาโทษจำคุกเอาไว้ อ่าท่านผู้ชมครับ
แน่นอนว่ามีคำถามตามมาเยอะแยะแหละว่าโอ้โหทำไมพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย
ถึงโมโหโกรธาโกรธเกรี้ยวอะไรขนาดนี้ แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย จริงค่ะ
เขาเป็นคนนิสัยใจคอยังไงกันแน่ อืม
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของเขานะครับ
เอาละอย่างภาพที่เห็นน้องเขาก็สำนึกคุณแม่พามาขอโทษตำรวจอะไรเรียบร้อย
ส่วนนี้คือที่บ้านนะครับบ้านอยู่ที่ตำบลปลือใหญ่อำเภอขุขันนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นลักษณะบ้านปูนชั้นเดียวเล็กแบบนี้นะ คุณวิรยุทธ์บอกว่าคือในบ้านเนี่ย
แทบไม่มีข้าวของเครื่องใช้อะไรเลยอะฮะ เราได้เจอกับคุณแม่ของน้องเขานะฮะ
เอเนี่ยอายุเจ็ดขวบตอนนั้นเธออยู่กับลูกแค่สองคนที่กรุงเทพ
ลูกชายอายุได้สิบห้าเธอก็พาลูกกลับมาอยู่ที่นี่นะแต่ให้ลูกเนี่ยอยู่คนเดียว
เพราะตัวเธอเนี่ยต้องทำงานเธอก็จะกลับมาหาลูกที่บ้านเนี่ยปีละครั้ง
นี่คือชีวิตของพ่อหนุ่มคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวนะตั้งแต่อายุสิบห้า
พ่อถูกฆ่าตายตอนเจ็ดขวบแม่ต้องทำงานที่กรุงเทพ
แม่กลับมาหาปีละครั้งแม่บอกว่าที่ผ่านมานิสัยของลูกชายก็เป็นคนเงียบ
ในครั้งนี้เนี่ย ที่ไปเจอเหตุการณ์ตำรวจจับรถจักรยาน
และลูกชายแสดงท่าทีก้าวร้าวขนาดนี้
ยอมรับว่าก็คงเป็นเพราะไม่มีใครคอยอบรมสั่งสอนนั่นแหละ
เนื่องจากลูกชายเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว
จากสิบห้ามาสิบแปดเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวสามปี
แม่กลับมาหาแค่ปีละครั้ง แต่ไม่เป็นไร
บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยลูกชายกำลังเป็นวัยเติบโตหัวเลี้ยวหัวต่อ
เธอจะกลับมาอยู่ที่บ้านอย่างถาวรก็แล้วกันเดี๋ยวมาหางานทำ
แถวนี้ จะได้ดูแลลูกชายด้วย

พังแล้วเขาก็เลยเขาเลยอารมณ์ชั่ววูบแค่นั้นเองเพราะว่านี่ก็ไม่ได้อยู่เพราะว่านี่ต้องทำงานอยู่กรุงเทพเพิ่งกลับมาค่ะเพิ่งมาสองเดือนเอง ส่วนผู้ช่วยผู้ใหญ่
บ้านในพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ บอกกับเรา
บ้านด้วยที่เราไปคุยด้วยนะบอกว่า คือพูดจริงนะพูดแบบ
โกหกเลยนะ ปกติ เด็กหนุ่มคนนี้ ที่สมมุติชื่อเอเนี่ยเขาเป็นเด็กดีนะ
เพียงแต่ไม่ค่อยสูงสิงกับคนในหมู่บ้านเป็นคนเงียบ
ไม่เคยเห็นกิริยาก้าวร้าวอะไรแบบนี้เลยไม่เคยก่อความวุ่นวายอะไรในหมู่บ้านเลย
เห็นในคลิปเนี่ยชาวบ้านยังตกใจกัน ว่าเฮ้ย นี่นี่ใช่เอหรือเปล่า
ใช่เด็กในหมู่บ้านเราหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหมันแทบจะเป็นคนละคนเลย
ส่วนมากกับคนในชุมชนไม่เห็นเขาพูดเขาคุยอะไร
แต่ว่าถามคำตอบคำอย่างนี้ครับ
แต่ที่แน่เขาไม่ใช่เป็นคนก้าวร้าวอะไร
เขาก็เขาก็ไป

ผมไม่คิดว่าเขาจะขนาดนี้

ร้าวหรอก เขาก็เป็นเด็กดีอยู่
แต่เรามันออกไปข้างนอกเราก็ไม่เคยเห็น

นิสัยมันมันไม่ค่อยเป็นอย่างนี้
มันมาอยู่นี่มาเล่นอยู่นี่มันก็ธรรมดานะ
มันก็เหมือนเด็กทั่วไปเนี่ย

ตอนเขาอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเขาก็เป็นแบบหนึ่ง
แต่ไปอยู่กับเพื่อนเขาก็ไม่รู้เป็นยังไงกัน

ทั้งไลน์ที่หน้าจอหรือว่าเพจเฟซบุ๊คของเรานะครับ

เราได้คุยกับผอของวิทยาลัยในอำเภอขุขันนะฮะที่น้องเขาเรียนหนังสืออยู่อะครับ
ชื่อว่าพอแปลกพีรคำนะ
คือพอเนี่ยบอกว่าหลังจากทราบเรื่องเนี่ย
ก็เรียกเอมาสอบถามแล้ว
เอบอกว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้
วันเกิดเหตุเนี่ยหลังจากขี่จักรยานยนต์มาส่งงานที่วิทยาลัย
ก็ขี่จักรยานยนต์ไปตัดผมในตัวอำเภอขู่ขัน

ตำรวจก็เลยไปจับ

เอเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเครียดมาก
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีฐานะยากจน
แม่ก็ไม่ค่อยมีเงิน ตัวเขาก็อยู่คนเดียว
ทีนี้มันก็เลยเกิดอาการลักษณะแบบที่เห็น
คือความเครียดเนี่ยมันกลายเป็นความโมโห
แสดงกิริยาก้าวร้าวต่อตำรวจที่มาจับอะไรประมาณอย่างนี้
ซึ่งท่านผู้มนวยการบอกกับเรานะครับ
ก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอเจอผู้ใหญ่
หรือว่าผู้คนมากนักที่คอยดูแลสั่งสอน

คือทีแรกเนี่ยก็หยุดเรียนไปพักนึง แล้วได้กลับเข้ามาเรียนใหม่

เพราะว่าหยุดเรียนไปพักนึงแล้วเพิ่งกลับมาเรียนใหม่
แต่ก็เป็นคนมีความตั้งใจขยันส่งงานทุกชิ้นที่ได้รับมอบหมาย
ไม่เคยทำเรื่องเสื่อมเสียในโรงเรียนมาก่อน
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้น

ได้สั่งให้นายเอ
นะต้องไปทำบันทึกความดีลักษณะจิตอาสา
แม้ขณะนี้จะเป็นช่วงเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็ตาม
เพื่อจะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในตัวของเด็กผู้ชายคนนี้ด้วย
แต่เด็กไม่มีโอกาสได้เรียนก็คือความยากจนของครอบครัวแม่
ทำงานอยู่ปราจินบุรีนะครับ แต่ส่งลูกให้มาอยู่กับตายาย ตายายก็อยู่คนละบ้านเนาะท่าน
ท่านได้ดูยัง นั่นแหละครับอ่าก็ตายายก็ไม่ได้ดูพูดถึงปล่อย
นอนอยู่บ้านมันก็ไปเที่ยวกันมันก็ไม่ได้เรียน
คือเว้นระยะไปเกือบสามปีแต่เด็กไม่เสพนะ อืม
ไม่เสพไม่ดื่ม ก็โอเคอยู่แต่ความก้าวร้าว
เราเราไม่รู้เขาแต่อยู่กับเรานี่มันโอเคตั้งใจเรียนนะ
สนใจนะครูบอกว่าตั้งใจเรียนไม่ค่อยพูดแต่ตัวนี้แหละ
อาจจะเก็บกฎก็ได้แต่ในใจของแกอีกอย่างหนึ่งก็คือแก
แกเกลียดตำรวจแกบอก ตั้งแต่ฝังใจมาตั้งแต่นู่นแล้ว
ที่พ่อพ่อโดน ไม่รู้ท่านผอบอก
เขาฝังใจว่าเขาเกลียดตำรวจ นี่ไม่รู้เนี่ยอันเนี้ยใช่ไหม
มันจะยังไงกันนะเอาเป็นว่าเนี่ยฮะข้อมูลต่างที่เราพยายามสอบถามมานะครับ
ท่านผู้ชมครับ เราถามคุณหมอเบิร์ตด้วยนะครับ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์นะปัจจุบันเป็นผู้ช่วยโฆษกสบค
ท่านอาจจะเอ้าไปถามหมอเบิร์ตทำไม
คือหมอเบิร์ตท่านเป็นหมอเป็นจิตแพทย์นะฮะ ใช่ค่ะ
หลังจากเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย
เบิร์ตบอกกับเรานะครับบอกว่าส่วนหนึ่งคือต้องชื่นชมตำรวจก่อน
ตำรวจเนี่ยที่อยู่ในคลิปเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีมาก
ส่วนพฤติกรรมของเด็กหนุ่มคนนี้ที่มีลักษณะพูดจาท้าทายก้าวร้าว
ดูถูกเหยียดหยามตำรวจเนี่ยนะครับ คือหมอเบิร์ตบอกว่าไม่อยากให้ประชาชน
ว่าโลกโซเชียลเนี่ยรีบด่วนตัดสินใจว่าเขาเป็นคนไม่ดี
ต้องไปดูก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้หรือไม่
แล้วก็ควรจะตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วย
หากตรวจไม่พบ ก็แสดงว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
ที่ส่งผลกับจิตใจอาจจะเป็นเรื่องของ อาการทางสุขภาพทางจิตหรือเปล่า
ต้องไปซักประวัติเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัว
มันอาจจะเป็นเรื่องของโรคทางอารมณ์ก็ได้
มันไม่สามารถดูคลิปนี้คลิปเดียวแล้วไปด่วนสรุปได้
เพราะฉะนั้นคุณหมอเบิร์ตแนะนำก็คือทางที่ดีเนี่ย
เกี่ยวกับท่านจิตแพทย์ไม่ได้หมายความว่าเขามีอาการโรคจิตนะฮะ
อย่างเช่นคุณแม่เขาบอกถูกทิ้งโดดเดี่ยวทั้งสามปี
อยู่บ้านคนเดียวสามปี เจอแม่ปีละครั้งอย่างนี้
อันนี้มันถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายมากกว่าเดิมในอนาคต

ถ้าเกิดว่าเขาไปพูดคุยกับคนอื่น

อาจจะเกิดการ รุมทำร้ายก็ได้

หรือถ้าเกิดว่าอีกด้านหนึ่งค่ะ
ตัวเขาที่ลักษณะตอนนี้คือเป็นการควบคุมตัวเองควบคุมอารมณ์ไม่ได้
ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นหรือทรัพย์สินได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าให้คนที่เขามีภาวะผิดปกติตรงนี้เนี่ย ปล่อยไปเฉยๆ
บางทีเขาอาจจะมีภาวะบางอย่างที่เราจำเป็นต้อง ช่วยเหลือดูแล
ถ้าตามหลักการแพทย์อย่างที่หมอเบิร์ตพูดก็น่าสนใจมากนะคะ
คือต้องไปตรวจไปหาหมอถ้าปล่อยไว้แล้วไปพูดแบบนี้กับคนอื่น
อาจจะโดนลุมโดนทำร้ายโดนอะไรก็ได้หลายอย่างอะ
นี่นะเพราะว่าถ้าเราไม่คิดในมุมที่ว่าเขาแสดงกิริยาก้าวร้าวต่อตำรวจตรงคลิปนั้นนะ
การที่เขาต้องอยู่คนเดียวสามปี มันอาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องของจิตใจและอารมณ์อะไรยังไงหรือเปล่า ค่ะ